ไม่รู้ปีนี้เพราะว่าได้เฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่หรือเปล่า
ก็เรื่องของพลุมีปัญหาในหลายรูปแบบ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบอกแบบนี้เหรอจุดพลุกันผมไม่แฮปปี้อะ

มันมาตกที่ห้องน้ำของร้านนะฮะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยู่ที่อำภาวาสมุทรสงครามครับ
นายสมบัติเนธมงคลอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าของร้านเขาบอกพี่มาพี่มาดูจุดที่ไฟมันลุกเมื่อคืน

สามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
หลายบ้านก็สังสรรค์จุดพลุฉลองนับถอยหลังปีใหม่กันเรียบร้อยแล้ว
คุณพระราพรนี่แหละครับดีดียังไงเบิร์ต
ไฟไหม้ขนาดนี้ มีคนเห็น กล้องวงจรปิดนะ ไฟไหม้ได้เลย
ถ้าคุณผู้ชมฟังดีนะยังได้ยินเสียงดนตรีเปิดฉลองก็ดังตึบตึบตึบเนี่ย
จังหวะนั้นลูกชายคนนี้แหละเนี่ยที่วิ่งออกมาเนี่ยนะครับ
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าร้านโอ๊ยอะไรมันอยู่บนหลังคา
แสงวาบวาบวาบวาบนะครับเรียกตะโกนให้คนในบ้านมาบอก
พลุตกใส่หลังคา นะครับแล้วก็รีบนะครับออกมาเอาสายยางนะครับที่ ค่ะ
อยู่หน้าห้องน้ำแล้วฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปโอ้โหเคราะห์ดีครับคุณผู้ชมฮะ
หลังคามันเป็นกระเบื้องอะเนาะก็เลยไม่ลามนะฮะแต่พลุอะพลุเนี่ย
ถ้าไปตกใส่โรงรถแล้วก็เชื่อว่าจะเสียหายมากกว่านี้ฝากเตือนเลยคนเล่นพลุนะ
เล่นได้พี่ก็ระวังระวังหน่อยแล้วอันเล็กก็พอ
ถ้าอันใหญ่เนี่ยโอ้โหไปตกตรงไหนที่มันติดไฟง่ายเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหาย

ใหญ่อะพี่ กล้องกล้องสี่ตัวนี่แบบเห็นเป็นลูกมาเลย ได้พี่ แต่ว่าเราต้องระวังหน่อยนึง เพราะว่าถ้าเกิดมันไปตกลงแบบบ้าน
โอ้โหเนี่ยค่ะประกายไฟเล็กจากพลุนะคะเนี่ยค่ะ
พอมันไปอยู่บนเชื้อเพลิงแล้วมันไปต่อแล้วมันลุกลามบานปลายแบบนี้เลยนะคะ
ดีหลังคาเป็นกระเบื้องนะ ใช่
คือแสดงว่าถ้ามันไปตกในจุดที่มันเป็นเชื้อไฟเนี่ยมันก็ สามารถ ครับ

นะเนี่ยค่ะเป็นอุทาหรณ์จริงคุณผู้ชมค่ะแล้วการจุดพลุเนี่ย
ซึ่งมุมหนึ่งก็เป็นความสนุกสนานเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
โดยเฉพาะสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้หมาแมวเนี่ยเวลาพลุมันดังแต่ละทีเนี่ยนะคะ
ก็ตกใจแล้วหลายครั้งเลยค่ะที่หายไปจากเจ้าของเพราะมัน หนีไปนะคะออกนอกบ้าน อืมครับ
ในคืนที่จุดพลุกันสนุกสนานเฉลิมฉลองนะคะ
เจ้าของแมวเจ้าของหมาต้องกอดสุนัขหรือว่าแมวของตัวเองไว้แน่นเลยค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคลิปนี้เนี่ยนะคะ
คือหมามันกระโดดหนีไปเจ้าของออกไปตามหากว่าสามชั่วโมงกว่าจะเจอค่ะ
มีหลายบ้านนะคุณนัทพงศ์ออก ตามหาหมาแมวอะค่ะเพราะมันตกใจแล้วมันตะเลิดอะค่ะ ครับ
ปีนี้ตะเลิศไปแล้วไปชนรั้วตายก็มีนะ
ใช่ค่ะคือคืนไหนที่จุดจุดพลุกันอย่างคืนลอยกระทงก็แบบนี้เหมือนกัน
มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นมุมที่น่าเศร้าค่ะนะคะ
คือผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนนี้โพสต์คลิปที่เขาตามหากว่าสามชั่วโมง
แล้วเขาไปเจอค่ะเขาไปเจอทีแรกเขาบอกเขา กลัว ที่สุด ก็คือ กลัวมันเตลิดแล้วมันแบบโดนรถชนอะไม่ เข้าใจ ไม่ต้องรีบลูก
เพราะเวลาตะเลิศมันจะวิ่งไปที่ไหนก็ได้เดี๋ยวรถชนก็ตามหาไปร้องไห้ไปตลอดทางนะคะ
คือเรื่องนี้นะคะมันมีคนไปคอมเมนต์เลยบอกว่าใครไม่เลี้ยงหมาไม่เข้าใจนะ
มันการตามหาหมาที่เตลิดออกไปจากบ้านนี่มันใจคอไม่ดีจริงๆนะคะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะอันนี้คือเจอแล้วถือว่าจบไปนะสำหรับปีนี้
ปีหน้าเขาจะจุดก็ต้องกอดไว้แน่นเลยในช่วงข้ามปี
สุนัขตัวนี้ค่ะ หมาตัวอื่นวิ่งหนี มันวิ่งเข้าหาพลุ
ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเขาก็เลยโพสต์คลิปนี้ลงในติ๊กต๊อกบ้านนี้ก็จุดพลุกันนะคะ
หมามันวิ่งเข้าหาแต่ว่ามันมีอันตรายแฝงอยู่นะพลุเนี่ย พอหมาวิ่งเข้าไปมันล้มอะค่ะ
แล้วเห็นไหมคะแทนที่มันจะพุ่งขึ้นฟ้ามันพุ่งเข้าหาคนในบ้านก็ชุนละมุนเลยค่ะ
เจ้าของเขาลงคลิปคลิปนี้เนี่ยในลักษณะบอกว่าหมาบ้านอื่นวิ่งหนีแต่หมาบ้านนี้วิ่งเข้าหาพลุ
แต่ดูสิคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมาเนี่ยค่ะเปลวไฟจากพลุเนี่ยค่ะก็ทำให้ปากของมันอยู่ในสภาพแบบนี้โอ้ โหก็เป็นอันตรายเลยทีเดียวรวมถึงคนด้วยนะคะ ครับ ฮะ
การจุดพลุเล่นนี่มีความเสี่ยงมากจริงๆค่ะ